เริ่มกันที่ข่าวใหญ่กันก่อนนะคะเป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
มีภาพด้วยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ย
อาจจะเห็นแล้วแต่ว่าเราจะเล่าให้ฟังเพราะว่า
คดีนี้เริ่มได้รับความสนใจตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
เป็นภาพด้วยเพราะว่าล่าสุดไปเจอกระดูกเพิ่มเติม
อ่าที่ต้องตั้งชื่อแบบนี้นะคะย้อนที่มาที่ไปนิดนึง
สัปดาห์ที่แล้วมีการที่ตำรวจไปค้นบ้านในไอซ์
ไอซ์ชื่อจริงว่านายอภิชัยองค์วิสิตบ้านอยู่ซอยเพชรกะเสมสี่สิบเจ็ด
แขวงบางแคร์กรุงเทพมหานคร
เข้าไปตรวจค้นจริงแล้วตำรวจจะเข้าไปตรวจค้นเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
เพราะว่าคนที่เขาเสพยาด้วยกันเขาซัดทอดว่าในไอซ์เป็นเจ้าของแหล่งที่มีปาร์ตี้ยาไอซ์
อกจากนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจด้วยว่านายไอซ์ฆ่าผู้หญิง
ด้วยวิธีการเอาศพของผู้หญิงไปใส่ในหีบเหล็ก หีบเหล็ก
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าตำรวจเข้าไปตรวจค้นไอซ์เจอละยาเสพติดเนี่ยเกี่ยวข้องแน่นอน
ซักไปซักมาในไอซ์ยอมรับยอมรับว่าเขาฆ่าผู้หญิงคนนี้จริง
อกจากนั้นได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะว่าเขาฆ่าคนอื่นอีกด้วยการเอาไปถ่วงน้ำ
ตำรวจได้ข้อมูลแบบนี้พานักประดาน้ำไปเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะไปพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
คือในบ้านเขาเนี่ยพื้นที่ยี่สิบไร่มันมีบ่อน้ำอยู่สามจุดด้วยกัน
ตำรวจไปค้นบ่อน้ำซึ่งเป็นจุดที่พยานบอกว่าเขาพูดคุยกับไอซ์
ไอซ์บอกว่ามีศพอยู่ในนี้นะคือในช่วงที่เมายาเขามีการท้ากันว่าลงไปสิ
ถ้าได้ศพขึ้นมาเนี่ยเขาจะให้ห้าพัน
ให้ข้อมูลนี้กับตำรวจตำรวจบอกเอ๊ะมันมีจริงหรือไม่มีไม่ทราบแหละไปดูก่อนแล้วกัน
แล้วก็ลงพื้นที่ไปแบบนี้นะคะสรุปมีจริงมีศพจริง
จากการตรวจค้นสามชั่วโมงด้วยกันพบโครงกระดูก ถูกเหล็กดัดของประตู
น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมทับไว้เนี่ยเป็นประตูเห็นไหมคะ
เป็นประตูลูกกรงเหล็กประมาณแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วบนลูกกรงเนี่ย
มีเก้าอี้ซีเมนหนักอีกสองตัวทับไว้อีกทีหนึ่ง อ่า เหมือนเก้าอี้ม้าหินนะนะ
ลักษณะแบบนั้นแต่เป็นซีเมนนะคะหลังจากนั้นพอเอาทั้งสองอย่างนี้ขึ้นมา
ปรากฏว่าเห็นอะไรมันเป็นห่อห่อพันๆเอาออกมาจากน้ำขึ้นมาดูคลี่ดู
เป็นโครงกระดูกพบทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้นด้วยกันนะคะ วิธีการห่อศพของเขาก็คือ
เอาศพไว้ด้านในหลังจากนั้นห่อด้วยผ้าเป็นลักษณะของผ้าปูที่นอนก่อน
แล้วก็เอาพรมเนี่ยมัดอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาสายไฟมัดนะคะหลังจากนั้นชิ้นส่วนเนี่ย
เอาดัมเบลน้ำหนักเจ็ดกิโลกรัมสองอันมัดหัวมัดท้าย
แล้วก็ถ่วงน้ำอีกทีหนึ่งคือกะจะไม่ให้ศพมันโผล่ขึ้นมาเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงในการค้นหา

พบเฉพาะส่วนกลางของร่างกายส่วนล่างก็ไม่เจออีก
อกจากนี้หลักฐานเพิ่มเติมที่พบก็คือ

เอาไปฟังเจ้าหน้าที่ประดาน้ำที่เขาไปค้นหาเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ ที่แรกคือซี่โครงก็คือดำลงไปทีแรกก็คือเจอซี่โครง พอเจอซี่โครงเอาซี่โครงขึ้นมาก็เป็นที่ยืนยันว่ามั่นใจ ทางเจ้าที่ก็ประสานงานเจ้าที่ทางพวกหน่วยเกี่ยวข้องอีกทีหนึ่งตอนขึ้นมา
มีผมด้วยนะพี่ ใช่มีใช่มีมีมีเส้นผมด้วยคิดว่าน่าเป็นผู้หญิงใช่ครับคิดว่าน่าคิดว่า ใช่ครับท่อนท่อนข้างบนแล้วก็มีอ่าฟันชุดชุดล่างกรามชุดกรามชุดล่างก็ ก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิง มีผม ท่อนข้างบน ครับ

ชิ้นส่วนสำคัญที่พบเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของกราม
เพราะว่าการที่เราพบกรามเนี่ยส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเห็นภาพมันจะมีฟันด้วย
แล้วฟันนี่แหละมันจะสามารถพิสูจน์ทราบอัตลักษณ์บุคคลได้ค่อนข้างง่าย
คือตอนนี้เนี่ยแม้ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นผู้หญิง
แต่เบื้องต้นเนี่ยมีการไปแจ้งคนหายคือผู้หญิงลักษณะท้วม
ในท้องที่สอนอเพชรเกษมหนึ่งล่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือรอปภประจำหอพักของไอซ์
ที่หายตัวไปนะคะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า
พอพูดถึงเรื่องของร ปภเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่ามีข้อมูลว่ามีคนเห็นว่ามีอยู่วันหนึ่งในไอซ์ใช้มีดไล่ฟันรปภแล้วก็ไม่มีใครพบเห็นรปภคนนั้นอีก เลย ใช่ค่ะอ่ามาดู นี่ไงใช่หายไปเลย
แผนที่บ้านของในไอซ์กันหน่อยนะคะ จุดที่พบโครงกระดูกเมื่อวานนี้ค่ะ ที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยนะคะ เป็นจุดที่เป็นสีแดงๆเนี่ยนะคะ เป็นบ่อน้ำ ค่ะ
บ่อน้ำนี้อยู่ใกล้กับบ้านพักของไอซ์

ด้านซ้ายของจอมีบ่อน้ำอีกสองบ่อด้วยกัน
ซึ่งจุดที่ไปพบศพซึ่งอยู่ในบ่อน้ำมันอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เขาเอาศพที่ตายจากหีบเหล็กไปฝัง
สรุปแล้วตอนนี้ในพื้นที่บ้านของในไอซ์เนี่ยพบแล้วสองศพนะคะ เรื่องความคืบหน้าคดีค่ะ
พันตำรวจเอกนครินทร์สุคนทวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าเปิดเผยว่าเบื้องต้นเก็บชิ้นส่วนกระดูกทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้น
ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราชตรวจสอบ ดี เอ็น เอ จะเอามาเปรียบเทียบว่าชิ้นส่วนโครงกระดูกเป็นหญิงสาวที่มีญาติ
เอามาแจ้งหายไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่ก็คือผู้หญิงที่มีลักษณะทุ้มๆแต่ว่าปัญหามันมีอยู่นิดนึงก็คือคือไม่ทราบว่า
ตายไปนานหรือยังเพราะเนื้อเยื่อมันหายหมดเลยคุณเห็นไหมเหลือแต่โครงกระดูกทั้งนั้นเลยนะคะ
และชิ้นส่วนที่สำคัญที่จะตรวจ ดี เอ็น เอ ก็คือเนื้อเยื่อแต่อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่ามันตรวจได้แหละจากกระดูกอะแต่ต้องใช้เวลาอยู่สักนิดหนึ่งนะคะ
อย่างไรก็ตามวันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าประดาน้ำทั้งหลายและก็ทีมแพทย์เดี๋ยวจะลงพื้นที่เพิ่มเติมอีกครั้งในช่วงเช้าวันนี้
เพราะว่าบ่อนี้ค่อนข้างกว้างเหมือนกันสองไร่เพื่อจะไปพบชิ้นส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเพราะตอนแรกกระโหลกหาย
ด้านล่างไม่มีเดี๋ยวงมหาพื้นที่ขยายพื้นที่อีกทีเผื่อจะไปเจอชิ้นส่วนอื่นอีกนะคะ
นอกจากนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมจากคนที่เขาไปควบคุมตัวเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด นอกจากเขาจะซัดทอดว่ามีการฆ่าผู้หญิงยัดหีบศพแล้วฆ่าผู้หญิงทิ้งน้ำแล้วเขาบอกว่าเขาเคยพูดถึง นายไอซ์เนี่ยฆ่าผู้หญิงอีกคนหนึ่งลักษณะคล้ายๆยัดหีบศพเลยนะ
แต่ เอาทั้งหีบน่ะถ่วงน้ำด้วย อ๋อสรุปแล้วไอซ์เนี่ยน่าจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องฆ่าถึงสามศพแล้ว ใช่ค่ะ
เอามาดูพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งโดยสรุปตอนนี้นะคะศพแรกเจอแล้วที่ชื่อว่ากิ๊กที่มีบริเวณด้านหลังเนี่ย
สักเต็มไปหมดเลย สาวสาวชื่อชื่อกิ๊กเนี่ยนะคะก็คือถูกฆ่ายัดหีบศพ สาว
อันนั้นตอนนี้รอพิสูจน์ทราบ ดี เอ็น เอ อยู่และสองโครงกระดูกที่พบเมื่อวานนี้
และอาจจะมีอีกหนึ่งศพเพิ่มเติมที่ถูกยัดหีบและเอาไปถ่วงน้ำ
นี่คือบทสรุปทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับคดีไอซ์รอผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องรออีกด้วยนะคะว่าจะพบอีกหนึ่งศพหรือเปล่านะคะ
ตามคำบอกเล่าของเพื่อนของไอซ์ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่เจอกันในคุกเนี่ยนะคะ